คุณผู้ชมครับบางครอบครัวรถหมายถึงความสะดวกสบายในการเดินทางนะครับ
ครอบครัวรถหมายถึงความเป็นหน้าเป็นตาของทางสังคมนะครับ
แต่ครอบครัวของพี่ต้อมในวันนี้ รถหมายถึงลมหายใจของพวกเขา
เพราะว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ต้องใช้ทำมาหากิน
เป็นภานะที่ต้องพาพ่อแม่ในยามเจ็บไข้ได้ป่วยไปให้ทันมือหมอนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เขาจะสามารถรักษารถซึ่งเป็นเครื่องมือและเป็นลมหายใจของพวกเขาไว้ได้
กับการตอบคำถามให้ถูกถึงสี่ข้อตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูกสามข้อรับ หนึ่งแสน บาท ถ้าตอบถูกหมดทั้งสี่ข้อรับหนึ่งล้านบาทครับ พร้อมไหมครับที่จะฟังเฉลยไป

ถ้าพร้อมแล้ว ผม จะเลือกเฉลยเรื่อง มอเตอร์ไซค์ก่อนครับ
และคำถามในข้อนี้มีอยู่ว่า
เสียงมอเตอร์ไซค์ที่ได้ยินรุ่นไหนคือรุ่นใหม่ที่สุด

ซึ่งน้องแทนตอบตัวเลือกที่สี่ คือเสียงที่สี่

ที่
ถูกครับ เก่งเก่ง

เป็นยังไงพี่ต้อม แม่ไม่รู้เรื่องเลย
ถึงกับร้องไห้กันเลยนะครับโถทั้งพ่อทั้งแม่นะ
ดีใจผมดีใจด้วยจริง นึกว่าเขาจะทำอะไรเล่น
เขารู้จริงแม่
ต้อมจ๋าจงภูมิใจในตัวลูกคือคำตอบที่เสี่ยงที่สี่นะครับ
เสียงที่สี่นั้นน่ะที่น้องแทนวิเคราะห์ออกมาถูกต้องเลย
คือเสียงที่หนึ่งฟังก่อนนะฮะเสียงที่หนึ่งที่น้องแทนวิเคราะห์ว่าอะไรนะลูก
เสียงที่หนึ่งน่าจะเป็นพวก automatic ครับ คือ automatic
แล้วก็เป็นเสียงออโตเมติกจริงจริงนะฮะเสียงที่หนึ่งนี้ก็คือเสียง
ฮอนด้าสกุปปี้ไอปีสองพันสิบเอ็ด และส่วนตัวเลือกที่สองนะครับ
ก็คือ Honda Sonic ครับในปี สองพันสิบ สิ่งที่สองน่าจะเป็นพวก
โซนิก เก่งมากอะ ตัวเลือกที่สามนะลูกที่หนูไม่ได้เลือกตอบมานะ
ฮอนด้า เวฟ ร้อยสิบ ไอ ปี สองพันสิบหก ครับเพราะฉะนั้นครอบครัวของแม่ต้อมนะครับ
ตอบถูกหนึ่งข้อรับเงินรางวัลต่อชีวิต หนึ่งพัน บาท
เอาละครับถ้าอย่างนั้นเรามาลุ้นข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ
ผมจะเลือกเฉลยคำถามจากเรื่อง นายกรัฐมนตรีครับ
และคำถามในข้อนี้มีอยู่ว่า คุณบรรหารศิลปะอาชา
อดีตนายกรัฐมนตรี เป็นนายกรัฐมนตรี
คนที่เท่าไหร่ของประเทศ

ต้อมเลือกตอบตัวเลือกที่สี่

ถูกไม่ถูก

ถูก

คำตอบที่ถูกนั้นก็คือตัวเลือกที่สองนะครับ
เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบเอ็ดครับ
ตอนนี้เราหมดโอกาสลุ้นเงินล้านไปนะครับ
เรายังเหลือลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนได้อีก

เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันต่อ
ผมจะเลือกเฉลยคำถามเรื่องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
และคำถามของเรื่องนี้มีอยู่ว่า
ศิลปินคนใดต่อไปนี้ไม่ได้เกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี

ซึ่งคุณพ่อนิดนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
อธิวรา พงมาลัย
ซึ่งเป็นคำตอบที่

แต่ว่าโอ้โหมีอยู่ช่วงหนึ่งเก้าคนละเก้าโครงการนี้ดังมากเลย
นั่นก็คือพี่ตูนบอดี้แลมของเรานั่นเอง

ผมก็พยายามที่จะให้พ่อนั่งนึกให้ดี
เพราะว่าจริงตัวเลือกที่สามนั่นก็คือ

สดใสนี่เป็นคนจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ตอนนี้ถึงเราจะไม่ได้เงินแสน
แต่เรายังมีโอกาสลุ้นเงินหมื่นอยู่ครับคุณพ่อครับ
คงเหลือเรื่องสุดท้ายที่น้องแนนเป็นผู้เลือกตอบนะครับ
นั่นก็คือเรื่องเขื่อนกระเสียวครับ
และคำถามของเรื่องนี้มีอยู่ว่า
เขื่อนกระเสียว เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อปีอะไร

แนนเลือกตอบว่าตัวเลือกที่หนึ่ง
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดซึ่งเป็นคำตอบที่

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยตัวเลือกที่ถูกต้องนั้นนะครับก็คือตัวเลือกที่สอง
ครอบครัวของพี่ต้อมจากจังหวัดสุพรรณบุรีรับเงินทุนไปต่อชีวิต หนึ่งพัน บาท

ถ้าคนหนึ่งคนใดหมดกำลังหรือหมดพลังลงไปมันต้องยิ้มสู้ยังไงก็ต้องสู้นะครับ
มันก็จะมีแบบนี้ชีวิตคนเราล้มลุกคุกคลานแต่อะไรก็สู้ความพยายามของเราไม่ได้นะจ๊ะ

วันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครอบครัวของพี่ต้อมนะครับพี่

คุณพ่อคุณแม่ขอบคุณมาก

คุณผู้ชมครับถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นนะครับเพียงส่งเรื่องราวชีวิตวิกฤตของคุณมาที่ เฟซบุ๊ก เกมต่อชีวิตนะครับ
พบกับผมชายามิชัยและคำถามเพียงสี่ข้อได้ใหม่ในเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับวันนี้ลาไปก่อนเกมต่อชีวิตสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป